สมุทรปราการกับที่สระบุรีแต่มันคล้ายกัน

มันมาเกี่ยวคอคนที่เขาขี่รถจักรยานยนต์ผ่าน

ไปดูที่แรกค่ะที่จังหวัดสมุทรปราการ
ตำรวจสพเมืองได้รับแจ้งนะคะว่ามีอุบัติเหตุค่ะ
รถจักรยานยนต์ไปเกี่ยวสายเคเบิ้ล
รถล้มแล้วคนขี่เขาก็ได้รับบาดเจ็บนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นในซอยท้ายบ้านสี่สิบอำเภอเมืองค่ะ
เจ้าที่ตำรวจพร้อมกับทางมูลนิธิร่วมกุศลก็ไปตรวจสอบ
กระจกมองข้างฝั่งซ้ายสายเคเบิ้ลยังพันอยู่เลยครับ

นางสาวมณฑาทิพย์แท่นทองอายุ๑๖
เด็กชายธนาวัฒน์แท่นทองอายุแค่สามขวบ
และเด็กชายธนาทิพย์สุริยะอายุหกเดือน
ทั้งหมดนะคะมีแผลถลอกเลือดออกตามหน้าตามตัวค่ะ
ปฐมพยาบาลกันก่อนแล้วก็ส่งโรงพยาบาลสมุทรปราการ
เคเบิ้ลยังหย่อนลงมาจากเสาไฟอยู่เลยนะคะตอนที่เจ้าหน้าที่ไปถึง
ทางคุณจุธามาศเนี่ยบอกว่าเธอเพิ่งซื้อรถจักรยานยนต์คันนี้
ก่อนเกิดเหตุขี่พาน้องสาวพาลูกพาหลานไปซื้อข้าวปากซอย
กำลังจะขี่กลับบ้านมาถึงจุดนี้มันมืดค่ะ
ไม่เห็นสายเคเบิ้ลที่มันห้อยลงมาก็เลยไปเกี่ยวเกี่ยวกับกระจก
มองข้างฝั่งซ้ายแล้วก็ไปเกี่ยวคอเธอด้วย

สี่คน สายไฟมันเกี่ยวเกี่ยวเข้าคอ คือ
คือเราออกไปข้างนอกมาใช่ไหมกำลังจะขับเข้าบ้าน

ไปซื้อข้าว กำลังจะกลับเข้าบ้านเนาะ

แล้วพอขี่มาสายไฟมันเข้าที่
แล้วก็เกี่ยวล้ม

มากับลูกค่ะแล้วก็น้องแล้วก็หลานคน

แล้วปกติสายไฟเนี่ยมันเป็นอย่างนี้ประจำ

มันล่วงมานานแล้วค่ะแต่ว่าไม่มีใครมาแล้ว
อันนี้มันล่วงมาแบบว่ายาว
ก็เหมือนเดิมนะคะที่เราเคยเล่าไปก็ต้องตรวจสอบดู

ของบริษัทไหนก็ต้องรับผิดชอบ

เป็นสายห้อยลงมาร่วงลงมาจากเสาไฟ

สายก็เลยไปเกี่ยวคอคนขี่อะค่ะเหตุการณ์เกิดขึ้นถนนตลาดบ้านหินกองตลาดบ้านห้วยทรายหมู่เจ็ดอำเภอหนองแคตำรวจสภ.หนองแคไปตรวจ
จักรยานยนต์ทะเบียนหนึ่งกไก่ททสองศูนย์แปดหกจังหวัดพระนครศรีอยุธยาล้มลงนะคะ
นางสาวเรืองรำภัยพิมพันธ์อายุ

แล้วก็ตามตัวเนี่ยถลอกเต็มไปหมดเลยค่ะ
บอกว่าขี่รถออกจากห้องพัก

แล้วก็มาถึงจุดนี้ไม่รู้ตัวเลยรู้อีกทีคือ
สายเกี่ยวคอแล้วล้มไปเลยอะค่ะ
สายที่ขาดร่วงลงมาเนี่ยนะคะ
ก็มีตัวอักษรอะไรติดอยู่เขาก็ถ่ายเอาไว้แหละ
จะได้รู้ว่าเป็นของบริษัทไหนอะไรยังไง